สุเทพศรีใสและเห็ดเพาะเชิญยิ้ม

ภารกิจหวานเสียวและฮากระจายครับ
ลาลาลาลาลาลา แม่ไปเล่นลานจอด

เสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้
สี่ทุ่มทางไทยรัฐทีวี